สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐ
เจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะ
วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย
คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันจุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์นะคะ
เจาะประเด็นช่วงแรกค่ะไปดูกันก่อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี
เป็นอุบัติเหตุรถพ่วงพุ่งไปชนท้ายรถสิบล้อที่จอดเสียอยู่ข้างทาง
ทำให้รถสิบล้อเนี่ยไหลแล้วก็ไปทับคนขับที่กำลังมุดซ่อมรถอยู่จนเสียชีวิตเลยนะคะ ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อชนท้ายรถ สิบ ล้อบริเวณทางลงสะพานต่างระดับ
ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นจากรายงานช่วงนี้ค่ะ
รถพ่วงสิบแปดล้อด้านหน้าพังยับเยิน
จากการสอบถามนางกรยาคำพิพฤษอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

ไปส่งที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเบรกเสีย
จอดรถข้างทางแล้วสามีก็มุดเข้าไปใต้ท้องรถ
เพื่อแก้ไขแต่จู่ก็มีรถพ่วงพุ่งชนท้าย
ทำให้รถไหลทับศีรษะสามีเสียชีวิต
ส่วนคนขับรถพ่วงระบุว่าขับรถมาจากกรุงเทพ

จึงจะจอดรถข้างทางเพื่อพักผ่อน
แต่รถเสียหลักพุ่งชนท้ายรถสิบล้อข้างทางอย่างจัง
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำ
บนถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบห้า
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองชนบุรี
ทำให้รถเก๋งโตโยต้าหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กลางถนน
ยางล้อหน้าด้านขวาระเบิดนางสาวพิมพิสากิมทรง
อายุยี่สิบห้าปีคนขับได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บกำลังไปทำธุระที่อำเภอพานทอง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหน้าด้านขวาระเบิด
ทำให้รถหมุนแล้วพลิกคว่ำหลายตลบก่อนจะหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ที่จังหวัดชนบุรีเจ้าหน้าที่พบศพนายพรดลคำสิริอายุ สิบเจ็ด ปี
อุบลราชธานีเสียชีวิตอยู่ริมถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดตอนที่สาม
ฝั่งขาเข้าแหลมชะบังในพื้นที่หมู่เก้าตะบนทุ่งสุขลา
อำเภอศรีราชาสภาพศพกระโหลกศีรษะแตกเลือดไหลนองพื้น
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอล้มอยู่ในสภาพถูกชน
ได้รับความเสียหายซึ่งในที่เกิดเหตุ
ไม่พบคู่กรณี แต่จากการตรวจสอบพบร่องรอยการเบรกของรถบรรทุก
คาดว่าชนแล้วทับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
จนคนขับขี่เสียชีวิตแล้วหลบหนีไปเจ้าหน้าที่
เตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวคนขับ
มาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย